วันพรุ่งนี้วันอะไรเอ่ยเป็นวันที่นักเสี่ยงโชคตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ
สำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายคนกำลังส่องหาเลขเด็ดเลขโดนกันนะคะ
โดยเฉพาะโซเชียลของเหล่าดาราอย่างคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายนะคุณที่ชาวโซเชียลเนี่ยเขาให้ความสำคัญ
และไม่ให้รอนานค่ะแม่หมอเฟี้ยวฟ้าบอกว่างวดนี้เนี่ยให้รอดูดี
จะมีการแนะแนวทางในเฟซบุ๊คของเธอแม่นไม่แม่นไม่รู้
แต่งวดก่อนหน้านี้แฟนคลับก็เอาไปเสี่ยงโชครับทรัพย์กันทั่วหน้าจ้า
คือคนที่ติดตามอิมมานานเขาจะเขาจะรู้ไลน์เขาจะรู้รู้สไตล์
แฟนคลับใน เฟซบุ๊ก กับอินสตาแกรมอิมอะคือเป็นอะไรที่
อิมอิมรู้สึกปิติมากเลยเขามีแต่คนจิตใจดีๆอะ
แล้วเขาก็จะคุยกันเองนะคือเขาจะคอมเมนต์คุยกันเองแล้ว
คือเป็นเหมือนเพื่อนทั้งที่ไม่รู้จักกันนะ
เฟซบุ๊กกับไอจีอิมเป็นเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ที่แบบว่าส่งความรักให้แก่กันเลย เออดิฉันก็เข้าไปส่องมาเหมือนกัน
โซเชียลของคุณอิมนะแต่โพสต์ล่าสุดเนี่ย
เหมือนเป็นการทำบุญถวายเจลมากกว่านะคะคุณผู้ชม
แต่ก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุ
แต่แฟนคลับเขาน่าจะรู้แหละเพราะเป็นสไตล์ของคุณอิมนะ
ใช่ได้อะไรมาบ้างที่ไปส่องมา ไม่ได้อะไรเลย
นอกจากร่วมอนุโมทนาบุญสาธุด้วย